ก็ตามผลฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
ก็มีสองนัดนะครับให้ได้ลุ้นกัน
โดยเกมแรกเตะในช่วงสี่โมงเย็นครับ

มาเลเซียจะเก็บสามคะแนนได้หรือไม่
เพราะถ้าเกิดเก็บสามคะแนนได้เนี่ยทีมไทยจะเข้าไปอันดับ
แล้วก็เล่นนะครับให้ครบตามโปรแกรม
เพื่อไปเจอกับทางเวียดนามเจ้าภาพในรอบรอง
สุดท้ายเนี่ยมาเลเซียดันสะดุดนะครับ
เสมอกับทางกัมพูชาไปซึ่งเล่นอย่างยอดเยี่ยมเลย
ก็เป็นว่าสุดท้ายไทยนะครับมาลุ้นที่ผลของตัวเอง
ถ้าสามารถเอาชนะได้จะแซงมาเลเซียกลับขึ้นไป
กลายเป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็ไม่ต้องเจอเวียดนามในรอบรองชนะเลิศ
แต่ว่ากว่าจะชนะสปลาวได้ก็เหนื่อยนะครับ

แล้วก็วิธีการเล่นต่างเนี่ยสปีดบอลมันก็หายไป
นะครับการเคลื่อนที่ของผู้เล่นโดยเฉพาะการขาดนะครับวีรเทพป้อมพันธ์กับตรงกลางที่มีชยพิพัฒน์เนี่ยก็ส่งผลชัดเจนเหมือนกันแต่ช่วงแรกมาได้ดีนะครับทีมไทย
แล้วก็มาขึ้นนำจังหวะนี้ครับธีรศักดิ์ผ่านไปให้กับ เมธีนะครับยิงในติดเซฟ ของแก้วอุดรครับ ผู้รักษาประตูสปปลาวแล้วก็ไป
โดนตัวผู้เล่นของสปลาวนะครับ
กลายเป็นสกัดบอลเข้าประตูตัวเองครับเนี่ย

ก็ชนะ หนึ่งศูนย์ ครับจากประตูนี้

นัดต่อไปทีมไทยครับจะพบกับทางอินโดนีเซีย

เวลาหนึ่งทุ่มที่เทียงเจือนสเตดียม
ซึ่งมีภาพนี้ให้เห็นครับ
อาการของมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำครับ

ก่อนเกมเนี่ยเกิดปฏิเหตุในห้องแต่งตัวนักกีฬาครับ
ไปโดนศอกของกวินธรรมสัจจานันท์
ผู้รักษาประตูที่มาในโคต้าอายุเกินนะครับ
แล้วก็เป็นกัปตันทีมชุดสี่เกม
ก็บาดเจ็บบริเวณจมูกนะครับ
แต่ก็ยังเชียร์ลูกทีมข้างสนามต่อไปจนจบเกม
ก็ใช้การประคบน้ำแข็งข้างสนามไปก่อนนะครับ

ก็สำหรับวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ
วันพรุ่งนี้มาดามแป้งจะเข้ารับการเอ็กซเรย์อย่างละเอียด
แล้วก็ต้องบินกลับไทยนะครับ

ก็ต้องรอการติดตามสถานการณ์อีกครั้งหนึ่ง

ทีมไทยนะครับได้พักผู้เล่นหลายคน

จะได้มีความสดในการเจอกับอินโดนีเซีย
แล้วก็สกอร์ที่ชนะเพียงแค่ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นครับ
แฟนบอลทางบ้านก็คงจะค่อนข้างอึดอัดใจกับรูปเกม
เนื่องจากว่าก็แตกต่างจากเกมที่เล่นกับสิงคโปร์แล้วก็เกมที่เล่นกับกัมพูชาไปเยอะมาก
มากนะคะ แต่ยังไงก็ตามก็เป็นเราก็ได้พักผู้เล่นหลักของเรานะ
ซึ่งสำคัญที่สุดก็คือ วีรเทพป้อม

การบาดเจ็บพอสมควรนะคะแล้วก็เรา

ซึ่งติดเหลืองถ้าเกิดเราล้างเหลืองไปเลยก็คือเจ็ต
เชียร์พิพัฒน์ชนะเภสัชแล้วก็ปอนชนะพัฒน์นะคะ
ส่วนอีกคู่หนึ่งครับที่เตะก่อนนะครับ มาเลเจอกับทางกัมพูชาครับ
ซึ่งกัมพูชาเองก็เป็นหนึ่งทีมอนาคตซึ่งต้องติดตามผลงานในครั้งต่อไปที่เขาจะเป็นเจ้าภาพนี่แหละครับ
ในปี สองพันยี่สิบสาม ขึ้นนำมาเลก่อนด้วยครับ
หนึ่งศูนย์ จากทาง ชวนจันเชสนะครับในช่วงทดเจ็บนาทีที่สองครึ่งแรก
แต่ว่ามาเลตีเสมอได้ครับจากจุดโทษของทางอาดี้เฟยัสนาทีห้าสิบเอ็ด
ได้คืนเร็วนะครับแล้วกัมพูชามานำอีกครั้งหนึ่งนาทีหกสิบ
จากทางกี้ลีนาครับ ก่อนที่มาเลจะตีเสมอที่หกสิบเจ็ด
จากทาง ฮาดี้เฟยัตคนเดิมนะครับนาทีหกสิบเจ็ดจบเกมครับ
สองสอง มาเลพยายามจะเร่งเพื่อเอาชนะแต่ทำไม่ได้นะครับ
ก็เลยเก็บเพิ่มแปดคะแนนเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่มบีไปเจอเวียดนาม
เกมสุดท้ายสำหรับเสือเหลืองมาเลเซียครับ